ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูไข่สารวัตรกันหน่อย

ดูไข่สารวัตรจริงฮะดูได้เหรอคะดูได้

ไม่ต้องเดี๋ยวไปดูก่อนไข่สารวัตรที่ว่านี้นะคุณผู้ชม
โอ้โหทำรายได้ดีเลยล่ะ

เดือนละครึ่งแสนไข่เพียบเลยนะคะที่เห็นนั่งเช็คไข่อยู่นี่แหละ
ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือพันธุ์ตำรวจโทวีรพลมูลบัวพา
สารวัตรหนุ่มแห่งโรงพักโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
คนขยันไม่อายทำมาหากิน
ใช้เวลาว่างจากงานราชการนะคะไปเปิดร้านขายไข่ภายในตลาดสดบ้านโนนสูง
โดยมีการรับไข่จากฟาร์มของเกษตรกรนำมาขายในราคากลางนะคะ
ก็คือไม่เอาเปรียบลูกค้าเลยเพราะว่าได้ไข่สดใหม่และราคาถูก
ลูกค้าก็ต้องมีการบอกกันปากต่อปากไป
นับวันเนี่ยนะยิ่งมีลูกค้าสนอกสนใจไปอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องมากมายเลยทีเดียวนะ
ชาวบ้านเนี่ยค่ะซื้อไข่บ่อยจะมีจากขาจรบ้างขาประจำบ้าง
จากขาจรมาเป็นขาประจำก็มีจนตอนนี้ไม่มีใครเรียกชื่อสารวัตรวีรพลแล้ว
เรียกกันติดปากไปเลยว่าสารวัตรไข่
สารวัตรขอดูไข่หน่อยจะซื้อไข่

คุณต้องบอกว่าขยันมากเลยนะคือสารวัตรไข่เนี่ยเขาตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งตื่นมาเปิดร้าน

ปั๊บใช่แปดโมงปุ๊บไปทำงานต่อ

เลิกงานห้าโมงปุ๊บกลับมาขายไข่ต่อคุณคิดดูสิ
มีไข่เป็ดด้วยใช่ไหมขาวแบบนี้
มีหมดเลยนะคะชาวบ้านก็ชอบมาซื้อไข่สารวัตรกันมากมายนะคะ
ส่วนหนึ่งก็ถือโอกาสมาขอคำปรึกษาแนะนำคดีความก็มี
ยันแบบนี้ต้องมีเป้าหมาย ถูกต้องคือจริงแล้วเนี่ยนะ
ถ้าเกิดสาวบ้านไหนดูอยู่นะคะไม่ต้องไปขายขนมจีบสารวัตรนะ

ทำงานเก็บเงินขอแฟนแต่งงาน
มีหน้าล่ะขายไข่ไปขอแฟนนี่เอง
ต้องแล้วมาดูกันว่ารายได้จากการขายไข่เนี่ยนะคุณผู้ชม
ได้เดือนละประมาณ ห้าหมื่น จนถึง แปดหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ
ครึ่งแสนนะคะคุณไม่ธรรมดานะคะ
บอกแล้วว่าไม่อายทำกินไม่หมินเงินน้อย
ไม่คอยวาสนายังไงก็รวยยังไงก็เห็งอยู่แล้วนะคะ
เชื่อว่าอีกไม่นานแหละได้ขอแฟนแต่งงานแน่นอน